เรื่องของการขับรถอุบัติเหตุเราเตือนหลายข่าวเลยนะคะคุณผู้ชมอย่าไปหดหู่ใจนะ
เราอยากให้มันเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเราให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง
ฉะนั้นขวัญไปสรุปตัวเลขให้ฟังหน่อยนะนะคะเขารณรงค์กันโน้เจ็ดวันอันตราย
คุณผู้ชมคะดูสถิติตัวเลขออกมาสองวันเป็นยังไง
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์อำนวยการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สถิตินะคะคุณผู้ชมคะ สามสิบ ธันวาคม เกิดอุบัติเหตุ สามร้อยหกสิบหก ครั้ง
มีคนบาดเจ็บ สามร้อยหกสิบสาม คน เสียชีวิตไปแล้ว สี่สิบแปด รายอะ
แล้วอุบัติเหตุเขาสรุปอุบัติเหตุแบบนี้นะทางถนน
ที่สะสมมาในช่วง สอง วันของการรณรงค์ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ธันวาคม สอง วันนะ
เกิดอุบัติเหตุรวมไปแล้ว เจ็ดร้อยสิบห้า ครั้งนะคะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บรวม เจ็ดร้อยสิบสี่ ราย
ส่วนผู้เสียชีวิต แปดสิบห้า ศพแล้วนะคะ
ประชาชนที่ประสบพบเห็นอุบัติเหตุต่างหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ
แจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือว่าทางไลน์ของปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่ก็ได้ค่ะ
เขาก็มีให้คุณแอดไลน์กันได้นะคะประสานการให้การช่วยเหลือโดยด่วน
แต่อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนขับรถหรือว่าเดินทางด้วยความปลอดภัย